แต่ทว่าปีนี้น้ำมาเร็วมาเยอะแล้วก็ท่วมขังนานกว่าทุกๆปี
ก็เลยทำให้ไม่ได้อพยพออกไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย

นั่นแหละก็

ทางด้านของนายประจิตสุขะวัฒนะ

ที่ได้เข้ามาประจำจุดพื้นที่ตำบลตากแดด

ออกจากพื้นที่นั้นทำได้ด้วยความค่อนข้างยากลำบากเพราะบางรายเป็นผู้สูงอายุ
บางรายมีความห่วงบ้านไม่อยากออกจากพื้นที่
ก็เลยทำให้ทีมกู้ภัยปรับแผน
ด้วยการนำอาหารและน้ำดื่มเข้าไปช่วยเหลือทุกห้าชั่วโมง
ส่วนแผนการป้องกันนั้นทางชมรมได้รับการประสาน

ในการแบ่งกำลังไปเฝ้าระวังตามจุดต่างของจังหวัดชุมพร
และจากการสังเกตมวลน้ำก็พบว่าระดับน้ำตอนนี้เริ่มนิ่ง
ในช่วงเช้าตอนที่น้ำเข้ามาเนี่ยนะครับ

ได้คำสั่งจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
เรามาตรงนี้ตอนที่เรามาเนี่ยน้ำกำลังขึ้นแล้วก็มีประชาชนนะครับ
ติดอยู่ข้างในให้เราเนี่ยไปช่วยอบพยพออกมานะครับ
ส่วนหนึ่งก็คือยังไม่ได้ทานข้าวเราก็เอาข้าวไปแล้วก็ส่วนหนึ่งก็
บริการประชาชนในเรื่องของคนป่วยนะครับออกมาแล้วก็เรื่องอาหาร
ครับผมในช่วงแรกที่เขาอ่าเกิดเพราะว่าน้ำเนี่ย
หากในช่วงหนึ่งถึงสองวันจากนี้ไปไม่มีฝนตกลงมาเพิ่ม
ระดับน้ำที่เข้าท่วมก็อาจจะกลับเข้าสู่สภาวะโดยปกติครับ
คุณผู้ชมครับก็อย่างที่ได้มีการนำเรียนนะครับ
ว่าในหลายพื้นที่ตอนนี้เริ่มคลี่คลายเข้าสู่สภาวะโดยปกติแล้ว
อย่างเช่นบริเวณถนนที่ผมยืนรายงานเนี่ย
ตอนนี้รถทุกคันก็สามารถสัญจรผ่านไปมาได้อย่างปกติ

ณัฐพงศ์ เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ

ครับก็พายุปลาบึกผ่านพ้นไทยไป